มาดูความคืบหน้าเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะคะ
คือหลานคลุ้มคลั่งหลังจากเสพยาเสพติด
เอาไม้ตีปู่ค่ะปู่กำลังนอนอยู่ค่ะ
แล้วก็เอามีดปาดคอจนคุณปู่เสียชีวิตนะคะ
แล้วเขาก็อ้างว่าสาเหตุที่ทำลงไปเนี่ยคือปู่ไปด่าเขา
อ้างว่าปู่ด่าเขาแต่จริงแล้วก็เป็นความหลอนยาเสพติดนะคะ
คืนวันนี้นะคะตำรวจสพเมืองอุดรธานีไปตรวจสอบ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลนาดีอำเภอเมือง
พอไปถึงเนี่ยเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้
หลังบ้านเป็นโรงเก็บของ
พบศพคุณปู่มงคลมีศรีอายุเจ็ดสิบสองค่ะ
นอนตะแคงจมกองเลือดอยู่ที่พื้นข้างโอ่งมังกร
สภาพศพใส่กางเกงสีฟ้าเสื้อยืดแขนสั้นสีฟ้าขาว
เจอมีดยาวตกอยู่ใต้ศพนะคะ
มีท่อนไม้หัก มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย

ส่วนที่คอของคุณปู่เนี่ยถูกของมีคมปาด

ฝ่ามือข้อมือที่แขนก็ถูกของมีคม
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนหลานค่ะหลานของผู้ตาย

ก่อเหตุเสร็จหนีไปบ้านญาติอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุกิโลหนึ่ง
ตำรวจก็ไปจับแล้วก็นำตัวไปที่สภ.เมืองอุดรธานีค่ะ

แม่ของผู้ต้องหาค่ะคุณแม่สมคิดบอกว่า
ผู้ตายเคยบวชมาสามพันศาเพิ่งศึกออกมาสิบมีนาคม
แล้วกลับมาอยู่บ้านก็ไปนอนเล่นที่โรงเก็บของเป็นประจำ
ส่วนลูกชายแม่ไม่ทำการทำงานเสพแต่ยาบ้าจนหลอน
อัลวาดทะเลาะกับญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านเป็นประจำ
แม่บอกว่าก็ไม่รู้จะยังไงก็เคยพาไปบำบัดแล้ว
บำบัดทีไรกลับมาก็เสพยาอีก

มีนาคมลูกชายเอาจอบตีหัวยายนะพี่อุ๋ย
เอาจอบตีหัวยายมาแล้วอะยายได้รับบาดเจ็บแล้วเนี่ยมาก่อเหตุฆ่าปู่ โอ้โห
หลานสะพ้ายผู้ตายนางพยอมบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวผู้ต้องหา เดินไปบีบคอผู้ตายสองครั้ง
ญาติญาติไปช่วยจับแยกห้ามจับแยก ตอนค่ำก็เรียกผู้ตายมากินข้าว
พอกินอิ่มผู้ตายเขาก็ไปนอนนะคะไปนอนพักอยู่ที่เดิม
สักพักได้ยินเสียงดังเหมือนใครทุบตีอะไรเหมือนเสียงคนสู้กัน
ไปสักสองนาทีเสียงเงียบก็โทรแจ้งตำรวจให้มาดูหน่อย
ปรากฏว่าปู่ถูกฆ่าปาดคอไปซะแล้ว ตัวผู้ต้องหาหนีไปนะคะ
ก็ยืนยันว่าตั้งแต่ปู่ศึกมาเนี่ยตัวผู้ต้องหาก็เนี่ยเหมือนกับ
พยายามที่จะทำร้ายปู่ตลอด ทีนี้ค่ะคือปู่เองแกก็อายุเยอะเนอะ
ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครญาติพี่น้องก็ตกใจครับ
แล้วก็โกรธแค้นกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
พี่สาวของผู้ตายนางมะลิก็บอกว่าสาเหตุที่ผู้ตายศึกออกมา
มีอาการป่วยจนบินทบาทไม่ได้ก็มาอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ระหว่างที่อยู่หาเงินให้ผู้ต้องหาใช้เป็นประจำหาเงินให้ใช้ตลอด
ติดยาบ่ค่ะ มันเสพมาโดนละไปค่ะ

คุมตัวนายอภิชาติมาทำแผนนะครับ

โอ้โหญาติพี่น้องชาวบ้านเนี่ย

นายอภิชาติเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุ
เนื่องจากปู่เนี่ยมาว่าเขาเรื่องไม่ยอมทำงาน

แล้วเขาอ้างว่าปู่ชอบพูดจาเสียดสี
แล้วก็ดูหมินไปถึงพ่อแม่เขา
ทำให้เขาโมโหแล้วก็เกิดอาการแค้น

ก็มาตีปู่ด้วยท่อนไม้จนสลบ

ใช้มีดเชื่อดคอปู่อีกฮะ โอ้โห
คือมาวันนี้มาบอกเสียใจ
อยากจะขออโหสิกรรมปู่

ดูหมินกาลีอะไรประมาณนี้ครับ

ล่าสุดที่เชือดขึ้น
ก็ว่ากูเบาใส่มึงประมาณนี้

ถ้าปู่ฟังอยู่มีอะไรอยากบอกปู่ไหมครับ

ญาติบอกว่าไม่ประกันตัวนะฮะ

ส่วนตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาตอนนี้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โทษหนักสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
อาการทางจิตประสาทจากการเสพยาเสพติด

นะถ้าป่วยจริงก็รักษารักษาออกมาก็ต้องรับโทษ